รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออก

เอาละครับหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงของความอัศจรรย์นะครับ

ถ้าวันดีคืนดีไปนอนโรงแรมโรงแรมหนึ่งแล้วมีพยาบาลมาพลิกตัวให้

ปรากฏโรงแรมอันนั้นเป็นโรงพยาบาลเก่า
ศิลปินเนี่ยก็เอวดีดี
พยาบาลคงกลัวว่าศิลปินเนี่ยเอวปวดเมื่อย

บอกว่าเขาไปรองของที่ไหนก็ตามแต่เนี่ยนะครับ

มีลุงแก่คนหนึ่งเนี่ยตามกลับมาบ้าน
ถึงขั้นที่ว่าทำให้เขาเนี่ยเข็ดขยาดเลย
และที่สำคัญใครจะบอกว่ามีเซนต์มาตั้งแต่สมัยเด็ก

มีเซนต์เพราะออกรายการทีวี
ขอต้อนรับน้องปออนบทีซีเอ็มครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่

ความเอวพริ้วแบบนี้ทำให้เขาเนี่ยไปเจอสิ่งเล่นลับต่างนานา

ยังไงฮะคือไปโดนผีตามหลอนตั้งแต่เมื่อไหร่
คือมันมันเกิดมาประมาณ สองสาม ปีที่แล้ว

เป็นแล้วเป็นแล้วครับก็เมื่อก่อนไม่เคยเชื่อเรื่องนี้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้
เห็นคนผีเข้าก็รู้สึกว่าอาจจะไม่ใช่เขาอาจจะแบบแสดงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็ไม่ค่อยเชื่อแต่ว่าพอมีเหตุการณ์หนึ่งคือเราได้ไป เหมือนเชิญไปออกรายการรายการหนึ่งอะไรอย่างนี้
แล้วเขาให้แบบทำก็ไปเหมือนลองของอะไรอย่างนี้ฮะ

แล้วก็หลายอย่างมากทั้งเหยียบเหมือนให้เหยียบตัวแทนวิญญาณเขาอะไรอย่างนี้

เอาตุ๊กตาที่แบบที่เป็นตัวแทนวิญญาณอะไรอย่างนี้
คือเดี๋ยวนะที่คุณพูดอยู่มันคือภารกิจถูกไหม ใช่

อย่างแรกคือเขาเหมือนเอาตุ๊กตาตัวแทนเนี่ย เขาทำพิธีบอกว่าเขามีวิญญาณของของคนที่ตายในบ้านหลังเนี้ย อยู่ในตุ๊กตา อืม
แล้วก็เขาบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของคุณคุณตาที่เขาเสียชีวิตโดยที่ลูกหลานไม่ได้กลับมาดูแล
แสดงว่าที่ปอไปปุ๊บหมู่บ้านสมบูรณ์นั่นแหละทุกอย่างมี

ภารกิจแรกก็คือ ให้ท้าทายคุณตาคนนี้วิญญาณของคนนี้โดยการที่เขาเอาตุ๊กตาตัวแทนเนี่ยมาให้เราเอาเท้าไปเหยียบ
ซึ่งตอนนั้นโอ้โหรู้สึกกลัวนะครับแต่ว่าตอนนั้นเป็นโปรโมทเพลงแรกอะไรอย่างนี้
เราก็เลยเออเขาเชิญไปก็อยากอยากอยากไปเพราะว่าอยาก อยากให้คน เออเห็นเราเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็ ต้องเต็มที่หน่อยอยากโปรโมทเขาออก สื่อแหละอืม
ก็ทำตามที่เขาบอกก็คือเอาเท้าเหยียบไปที่ตอนเหยียบนี่รู้สึกแย่มากแต่แบบเอาวะ

ใช่ครับ เหยียบหัวเลยตอนนั้นก็ทำแล้วก็เหยียบเหมือนแบบรีบๆจบจะได้รีบกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น
บอกให้เหยียบก็เหยียบเหยียบ เหยียบเหยียบอย่างนั้น ลบหลู่ตรงนั้น ใช่หลังจากนั้นออกไปอีก ก็คือลบหลู่เขานั่นแหละหลังจากนั้นอีก
แล้วก็เขาบอกว่าตอนนี้วิญญาณอยู่แถวนั้นเยอะมากเลยอยู่ด้านหลังบ้านอะไรอย่างนี้
ให้เราเนี่ยเอาก้อนหินคว่างใส่วิญญาณ

ให้เราหยิบแล้วก็คว่างแบบเหมือนจะคว่างใส่เขาอะไรอย่างนี้

คือวันนั้นเนี่ยทั้งวันเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยตอนในคืนที่ทำนะครับ แสดงว่าวันต้องใช้คำว่าถ่ายทำ ในคืนวันที่ถ่ายทำไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยสภาพจิตใจตอนนั้นน่ะ ถ่ายทำ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย โอ้โห
แย่มากนะครับมันมันเหมือนมันเหมือนแบบเราทำอะไรก็ไม่รู้โดยที่เราก็ไม่รู้ว่ามันมีจริงหรือเปล่า
แล้วก็ ถ้ามันมีจริงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่โหดมากที่สิ่งที่เราทำลงไปอะไรอย่างนี้

แล้วก็มีแบบให้ไปเต้นหรือแบบไปเหมือนล้อเลียนอะไรอย่างนี้ครับผมก็
เต้นไปเต้นไปก็ร้องเพลงไปโปรโมทไปอะไรอย่างนี้

ตอนกลับเขาบอกว่าเออให้ไปหาใบทับทิมหรืออะไรเงี้ยมามามาทำแบบอ่า
มาล้างหรือมา ล้างหน้า ใช่ ใช่ใช่ ล้างหน้าก่อน เข้าบ้านให้ ปัด รังควานปัดอะไรอย่างนี้
ก็ไม่ได้ทำเพราะว่าตอนนั้นมันตีสองตีสามซึ่งดึกมากอะไรเงี้ยครับ

แต่หลังจากถ่ายทำปุ๊บอะไรเกิดขึ้น
จิตตกมากครับแล้วก็รู้สึกว่า เหมือน ร้อนลนตลอดเวลาแล้วก็แบบ
เราทำอะไรผิดหรือเปล่าหรือว่ามันจะมีอะไรตามหลังมาหรือเปล่า
จนมีวันหนึ่งที่เรา มีงานเช้าไปช่วยงานวิ่งการกุศลนะครับ
กลับมาปั๊บเนี่ยช่วงประมาณก็ยังไม่ได้แบบเที่ยงอะไรอย่างนี้
ช่วงกลางวันนี่แหละแล้วก็นอนไปเพราะว่าเหนื่อยมาก
เสร็จปั๊บเนี่ยนอนไปแล้วก็มีช่วงที่เรารู้สึกตัวตื่นขึ้นมา
เราก็เฮ้ยทำไมขยับตัวไม่ได้

ลืมตาขึ้นมาเลยตอนนั้นนอนอยู่บนโซฟาจำได้เลยครับตัว
ตอนอยู่คอนโดนะครับนอนปั๊บลืมตาตื่นขึ้นมาอ้าวขยับตัวไม่ได้
แล้วก็เฮ้ยฝันหรือเปล่าหรือว่าเป็นไงก็เลยพยายามขยับตัวยังไงก็ไม่ได้ครับ
พยายามฉุดกระชากพยายามแบบสะบัดอะไรมันก็ไม่ขยับเลย
แล้วก็คิดว่าหรือว่าเป็นผีอำเหมือนที่คนเคยบอก
เพราะคนก็จะเล่ามาว่าฝีอำเนี่ยคือจะขยับตัวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เลยพยายามสะบัดก็ไม่ได้
ก็สักพักหนึ่งก็เฮ้ยไม่ใช่หรอกมั้งหรืออาจจะฝันหรืออาจจะเหนื่อยจนจนร่างกายมันขยับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
สักพักหนึ่งก็เลยหลับตาลงไป
ก็ได้ยินเสียงข้างหูแบบเข้ามาในหูเลย
เป็นเสียงหัวเราะครับผมเสียงหัวเราะ
โอ้โหตอนนั้น ขนลุกแบบ

แล้วก็พยายามคิดว่าเฮ้ยมันเป็นฝันแน่เลยเราคิดมากจนเก็บไปฝันอะไรอย่างนี้
เราพยายามสะบัดพยายามขยับแล้วก็ทำไงดีอะไรอย่างนี้
หัวเราะอยู่นั่นหัวเราะจนจนแบบเราไม่ไหวแล้วก็พยายามสวดมนต์สวดทุกบทที่นึกขึ้นได้ในตอนนั้นนะครับ
ยังไงก็ไม่หายแล้วยิ่งสวดไปเรื่อยเนี่ย มีเสียงสวดกลับมาใส่เราอีก

คือเอาง่ายนี่เป็นอีกแขกรับเชิญอีกหนึ่งคนที่บอกว่าสวดมนต์พระผีมันไม่กลัวหรอก

ใช่แล้วเป็นภาษาที่เราฟังไม่รู้เรื่องด้วยเป็นภาษาแบบอะไรก็ไม่รู้พอเราสวดไปสักพักนึงเนี่ยเราก็ไม่ไหวเราก็แบบจะร้องไห้ครับแล้วก็แบบเออขอขอโทษอะไรเงี้ย
แบบพยายามแบบสวดแผ่เมตตาให้เขาเอออย่ามารบกวนกันเลยอะไรอย่างนี้

หลังจากนั้นพอมันเหมือนมีช่วงหลุดครับหลุดปั๊บเนี่ยเราก็รู้ตัวแล้วแล้วก็ขยับตัวได้แล้วแล้วก็เลยรู้ว่าตอนเนี้ยที่เมื่อกี้เนี่ยไม่ได้ฝัน

ใช่แล้วเรารู้ตัวตลอดอะไรอย่างนี้ครับหลังจากนั้นผมวิ่งออกจากคอนโดเลยครับวิ่งแบบวิ่งสุดชีวิตเลยออกประตูไม่ได้ไม่ได้เก็บอะไรออกมาเลยวิ่งออกมาก่อน

ลงมาข้างล่างด้านหน้าคอนโดเลยแล้วก็แบบไม่กล้าขึ้นไปผมบอกพ่อว่าพ่อแบบเจอเหตุการณ์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆพ่อก็เป็นคนไม่ค่อยเชื่อหรือว่าไม่ค่อยอะไรเรื่องนี้เท่าไหร่

ใช่เพราะตอนนั้นเราอยู่กรุงเทพคนเดียวแล้วก็

แสดงว่าเท่าที่ปอเล่าสวดมนต์ไปแล้วผีไม่กลัว

แต่ผีหลุดได้เพราะว่าไปแผ่เมตตาบทไหนให้เขา ผมก็แผ่สัพเพสัตตาเนี่ยแหละครับ
ขอโทษเขาอะเหมือนแบบเออเราเรา

คือขนาดพ่อมาแล้วนะครับแล้วก็อยู่สองคนในห้องเนี่ย
แล้วก็เป็นช่วงก่อนจะนอนผมก็สวดมนต์ปกติ

เป็นช่วงที่บังเอิญเป็นช่วงที่พ่อลงไปข้างล่าง
ไปเอาของที่รถไปอะไรเงี้ย

หมวกที่วางอยู่บนแบบบนชั้นวางอะ

ผมก็คิดว่าลมมันมาจากทางไหนได้บ้าง

แล้วก็พยายามแบบหลอกตัวเองว่ามันคงแบบวางหมินอยู่ตั้งแต่แรกหรือเปล่า
แล้วมันก็บังเอิญหล่นช่วงจังหวะนี้พอดี
แต่มันเป็นช่วงที่เรากำลังสวดมนต์อะไรอย่างนี้พอดีด้วย

พ่อไปอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย ผมวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งเออเออเออ

แล้วพอนอนอยู่สักสองสามวันได้ไหมครับช่วงนั้นอืม
จนจนเราเริ่มโอเคขึ้น แล้วเหตุการณ์มันกลับเข้าสู่ปกติไม่ไม่โดนอำละ

มาอีก อันนี้เป็น
อันนี้เป็นแบบนอนอยู่บนเตียง
แล้วก็ส่วนใหญ่ผมจะเกิดช่วงกลางวัน
แล้วก็เป็นช่วงที่เวลาเราเหนื่อยปั๊บเนี่ยมันจะเหมือนสื่อสารกันได้ง่ายมากครับ
คือเหนื่อยปั๊บเนี่ยมาแล้วลักษณะขยับตัวไม่ได้เหมือนเดิม
แล้วคราวนี้มาเป็นแบบนอนอยู่แล้วเหมือนเตียงยวบ
เหมือนคนกระโดดหรือเดินอยู่บนเตียงเราอะไรอย่างนี้

กลัวแบบ ไม่กล้าลืมตาแล้วพยายามสวดพยายามแบบ
สะบัดให้หลุดให้เร็วที่สุดอะไรอย่างนี้

ก็จะหลุดมันจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งครับ
ก็นานพอสมควรมันทรมานมากครับ

ก็เลยก็เลยไปดูดูเหมือนดูหมอที่เขามีเหมือนยานอะไรพวกเนี้ย

เขาก็บอกว่ามีคนตามอยู่อะไรอย่างนี้
แล้วก็ให้ให้แบบทำบุญลงศพ
หรือทำบุญอะไรให้เจ้ากรรมนายเวร
หรือว่าขอคำมาที่เราเคยไปลบหลู่ใครหรือเปล่าอะไร

คือไปออกรายการทีวีนี่แหละ ใช่ใช่

แต่มันเหมือนแบบว่าเป็นการเปิดสัญญาณ
ครับ หลังจากที่เจอผีอำครั้งนั้น

แล้วก็มาแบบมาทุกที่ที่เราไปครับ
คือตอนแรกก็จะเจอที่คอนโดก่อน

เวลาเราไปงานต่างจังหวัดก็จะต้องไปค้าง
บางทีคอนเสิร์ตเลิกดึกอะไรก็ต้องค้างต่างจังหวัด
ก็จะมา มาเกือบทุกที่ที่เราไปครับ

แม้กระทั่งโอเคล่ะโทรศัพท์
เวลาที่เมื่อก่อนเคยมีคนเล่าว่า

จะมีคนอื่นมีเสียงแทรกเข้ามาตลอด
มีเสียงอยู่อยู่ในสายหรืออยู่รอบตัวเรา
บางคนอย่างมีพี่พีอาร์คนหนึ่ง
เขาเคยโทรมาเหมือนจะมาโทรนัดงานอะไรอย่างเงี้ยฮะ
โทรมาแล้วเขาก็ถามว่าปอได้ยินไหม
เหมือนเขาได้ยินเสียงอะไรแทรกอยู่ในสายเรา
เขาถามเรื่องนี้ผมก็บอกผมได้ยิน
แล้วก็คุยไปคุยมาสักพักหนึ่งอะ
มีเสียงตะคอกใส่พี่เขาครับ

เสียงเป็นแบบเสียงผู้ชายแก่ เสียงผู้ชาย

แต่คนที่คุยกับ เราได้ยินแต่ คนที่คุยกับเราได้ยิน
เขาก็เลยตกใจแล้ววางไปผมก็เลยอ้าวเหมือนสายหลุดก็เลยโทรกลับไปหาพี่
ว่าทำไมพี่วางไปอะไรเงี้ยเมื่อกี้ยังคุยไม่เสร็จอะไรเงี้ยพี่เขาบอกว่า เหมือนมีเสียงตะคอกด่าพี่ไม่รู้ว่าปอด่าหรือว่าเสียงใครด่าพี่ก็เลยตกใจอะไรเงี้ย

แล้วเขาบอกว่าเออมันเป็นสัญญาณแทรกหรืออะไรแต่มันแบบเป็นเสียงน่ากลัวมากอะไร

ก็เวลาเพื่อนโทรหาก็จะบอกว่าเสียงดังจังเลยครับอยู่ที่ไหนวะอะไรเงี้ย

แล้วก็ หลังจากช่วงนั้นเนี่ย มีไปเขาเรียกอะไรไป ลองของต่ออีกกับเพื่อน

เป็นช่วงที่เข้ามหาลัยใหม่ๆกำลังมีรับน้อง

ไปเล่นกันเองก็คือเป็นช่วงที่ติดเพื่อนมากช่วงช่วงที่รับน้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็ มี สถานที่ที่คนพูดถึงกันเยอะมากคือบ้านเก้าหลังที่มรังสิตอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนต้องต้องรู้จักแล้วก็ต้องเคยไปครับ ก็ เพื่อนน่ะอยากไปแต่จริงๆผมอะไม่ค่อยอยากเพราะว่าก็กลัว

ใช่แต่ว่าก็โอเคไปกันหมดทั้งกลุ่มก็เราก็ต้องไปแล้วก็เอารถเราไปอะไรเงี้ยแต่เรา ไม่ไม่กล้าขับก็ขอนั่งอยู่ด้านหลังอะไรเงี้ยไป อืม
เพื่อนก็ขับกันไปแล้วก็นั่งไปก็ไปถึงก็ดูดูนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่เราไม่ได้ลงไปอะไรนะครับ
เพราะว่าเรากลัวแล้วก็กลับมาก็คิดว่าจะไม่มีอะไรนะครับ ก็ไปส่งเพื่อนคนแรก ที่หอ มีคนนึงขึ้นไปส่งเพราะเป็นเพื่อนผู้หญิงคนนึงแล้วก็ให้ผู้ชายขึ้นไปส่งที่ห้องอะไรอย่างเงี้ย อืม
ขึ้นไปปั๊บแล้วก็กลับลงมา สรุปว่ารูมเมทของเพื่อนผู้หญิงคนนั้นนะครับ ที่ที่ที่ที่ขึ้นไปส่งเนี่ย เขาเห็นว่ามีคน ขึ้นมามากกว่าสองคน อืม
ก็ไม่คนที่เห็นก็พยายามแบบคิดไปในทางที่ดีก็คืออาจจะมีคนที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวนั้นแล้วคิดว่ามาด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าพอขับรถออกจากหอพักนั้นเพื่อนโทรมาครับว่า เฮ้ยได้กลิ่นทูบอยู่ในห้อง
ว่าเฮ้ยได้กลิ่นทูบอยู่ในห้อง
อนที่โรงแรมโรงแรมหนึ่งมันแปลกมากเลย
คือเข้าไปในห้องเนี่ยเปิดระเบียงไปเนี่ยเป็นหน้าวัด
แล้วเตียงเนี่ยหันเท้าไปทางหน้าวัด นั่นไง
เราเหนื่อยอะเราเราต้องนอนแล้วแหละสักพักหนึ่งเนี่ย
จังหวะที่รู้สึกตัวก็ ว่าแล้วไม่น่าเลยไม่น่านอนแบบจริงจังขนาดนี้เลย
อะไรอย่างเงี้ยก็นอนไปแล้วก็ตื่นมาเนี่ยโอ้โห
ขยับตัวไม่ได้ตามเคยพยายามไม่กลัวพยายามสวดมนต์อะไรไป
เดี๋ยวคงหลุดเองอะไรเงี้ย สักพักหนึ่ง อืม

ปลายเท้าเลยครับผมยืนอยู่เลยอะ